ไปกับตลอดข่าวค่ะเจอเจอกันอีกแล้วนะคะ
ทุกวันอาทิตย์เราสองคนพร้อมรับหน้าที่แล้ว

วอร์มซะหายใจหายคอไม่ทันเลย
สัยแล้วเราทำอะไรกันวอร์มร่างกายก่อนไง

เพราะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูหลายเรื่องหลายราวแล้วก็สนุกมากด้วย

นี่เลยในช่วงของตลอดกินคุณผู้ชมครับ
พลาดไม่ได้จะพาไปชิมอาหารปลาโอ้โห

มีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องราวของปลาที่ถูกจับ
ปกติแล้วเราก็จะเห็นคนตกปลา

ว่าทำไมเขาถึงติดป้ายห้ามตัวเงินตัวทองตกปลา

เป็นคนสายเซน ซิทิฟ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าไฮไลท์ประจำวันของเรามีอะไรกันบ้างครับ
ก็ได้เมนูอย่างที่เห็นนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับพี่ยัน
ปลาทอดแม่น้ำกับปลาย่าง ปลาต้มยำ
อืม
ยังไงไม่ได้ติดป้าย

ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในตลอดข่าวของวันนี้นะ
นี่แค่ไฮไลท์นะยังรู้สึกสนุกสนานขนาดนี้เลย
แล้วถ้าจะให้สนุกกว่านี้นะคุณผู้ชมนะต้องไลน์มาคุยกับเรา
ถูกต้องแล้วที่สำคัญคือเวลาส่งไลน์มาฟรี ฟรีนะคะ
เพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาเยอะมาพูดคุยติชมหรือว่าแนะนำรายการกันได้
ครับผมส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าคุณผู้ชม